สมุทรสงครามเจ้าของสุนัขวอนให้มีการตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าสุนัขและแมวตายไปหลายตัว

เพราะมีคนเอาไก่ย่างทำเป็นหวังดีมาวางให้สุนัขและแมวกิน
ปรากฏว่าโอ้โหเห็นตายเป็นเบื่อเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดกันหน่อยฮะ

ถุงทองไปกินอะไรมามีอาการเซแล้วนะ

วงจรปิดในบ้านหลังนี้จับภาพเจ้าถุงทอง
เป็นสุนัขพันธ์ไทยหลังอานสีน้ำตาลสวยด้วยนะเพศผู้อายุสี่ปีมันมีเจ้าของ
คุณเดินแบบว่าอาการแปลกฮะน้ำลายฟูมปากก็เดินเป๋ๆแบบนี้เจ้าของก็ตกใจฮะก็เรียกถุงทองเป็นอะไรและสุดท้ายเจ้าของเนี่ยตอกไข่เห็นไหมตอกไข่แล้ว
กรอกไข่ขาวใส่ปากของเจ้าถุงทอง
จะให้มันอาเจียนออกมา

ตัดสินใจพาอุ้มขึ้นรถกระบะไปหาสัตวแพทย์ครับ

ส่วนวงจรปิดหน้าบ้านจับภาพเจ้าถุงทองกับสุนัขอีกตัว
อยู่หน้าบ้านก่อนเจ้าถุงทองเนี่ยจะก้มลงเหมือนกินอะไรบางอย่างที่พื้น
แล้วเมื่อมันเดินกลับบ้านก็อย่างที่เห็นสภาพเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ
เมื่อวานนี้นักข่าวไปที่บ้านพักหมู่สามตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
ก็ไปพบทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็พบเจ้าถุงทองคุณหมอช่วยไว้ได้แล้ว
ถุงทองตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะฮะ
ส่วนหน้าบ้านพบไม้ซี่ไก่ย่างตกอยู่หลายอัน
ซึ่งไม่รู้ว่าใครเอาไก่ย่างมาวางยาอยู่หน้าบ้านนี้หรือเปล่า
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะว่าตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะฮะ
ก็ปล่อยสุนัขสองตัวออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน
แต่ถุงทองกลับเข้าบ้านเร็วผิดปกติอาการมันก็ไม่ดี
ซัดโซเซมาสังเกตเห็นน้ำลายฟูมปาก
ก็เลยรีบกรอกไข่เข้าไปในปากมันแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ
เจ้าของเชื่อว่าเจ้าถุงทองเนี่ยคือไปกินอาหารที่คนอาจจะใส่ยาเบื่อไว้
วางยาพิษไว้เพราะว่าตอนนี้แมวแล้วก็หมาหลายตัวแถวนี้
ตายไปหลายตัวนะฟังเสียงหน่อยครับ
เขาก็วิ่งเข้าบ้านมาเลยด้วยขาหลังเนี่ยเป๋ๆแล้วก็น้ำลายฟูมปาก
วิ่งเข้าไปให้ ลุงที่บ้านช่วยเหลือ ก็ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว
แต่ของเพื่อนบ้านสี่ บ้านอาจารย์ เสียชีวิตปากทางก็เสียชีวิตทั้งแมวและหมา
จะโดนริมริมถนนเนี่ยเขาจะมาเอาอะไรอะ เอาไก่อะชุบน้ำยา
เนี่ยคุณอากับคุณน้าเจ้าของเจ้าถุงทองบอกว่าโอ้โหยังดีนะช่วยเจ้าถุงทองไว้ได้ดูสิ
ตอนที่จะพาไปหาหมอเนี่ยนะแต่ว่าก็ตอนนี้ชาวบ้านเขาภาวะไง
ชาวบ้านที่เป็น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ทั้งแมวทั้งหมาก็ภาวะนะครับ
กลัวคนจะมาวางยานอกจากวางยาแล้วเลยรู้ไหมคุณ
กลัวเป็นขโมยขโจรจะเข้ามาปล้นบ้านเพราะเห็นหมาบ้านนี้เขาเป็นหมาไทย
ซึ่งตัวใหญ่นะก็น่าจะดุก็เลยอาจจะวางยาไว้ก่อน
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ